วันนี้สารอาญาได้พิพากษายกฟ้องนะคะ
อดีตผู้ช่วยและรองกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์
กรณีที่มีการประเมินราคาที่ดินต่ำเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้อง
แต่ว่าทางอธิบดีอัยการศาลอาญามีความเห็นแย้งว่าควรจะจำคุกจำเลยนะคะ
ซึ่งความเห็นแย้งนี้ก็จะส่งผลต่อการต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ค่ะ
นายศักดาพินิจนรงค์อดีตรองกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.
เดินออกจากศาลด้วยสีหน้าเรียบเฉยนะคะ
หลังสารอาญาพิพากษายกฟ้องในคดีที่นายศักดาร่วมกับพวกอีกสามคน
เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
จากกรณีที่นายศักดาได้สั่งการให้จำเลย
ร่วมตรวจสอบโครงการจัดสรรที่ดินของนายจุนเกียรติหรือจิรพัฒน์เบ้าสุวรรณนักธุรกิจชื่อดัง
แต่ราคาประเมินที่ดินโครงการมีราคาประเมินหลักประกันต่ำ
จึงเปลี่ยนสินเชื่อเป็นโครงการแหล่งเงินกู้ระยะยาว
ไม่ต้องใช้ราคาประเมินเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้อง
จนทำให้ทอศได้รับความเสียหายกว่า สองร้อยสิบแปด ล้านบาท
ระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งสารพิเคราะห์แล้วเห็นว่ามีพยานนะคะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารธอส.
ความว่าการปล่อยสินเชื่อเป็นไปตามระเบียบของธนาคาร
และจำเลยทั้งหมดก็ไม่ได้รับผลประโยชน์
พยานหลักฐานของโจทย์ยังไม่เพียงพอ
จำเลยร่วมกันกระทำความผิดตามฟ้อง
ศาลจึงพิพากษายกฟ้องจำเลยทั้งสี่คน แต่ว่าอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญามีความเห็นแย้งในคดีนี้ค่ะ
ว่าจำเลยทั้งหมดปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบพิพากษาจำคุกนายศักดาห้าปี
ส่วนจำเลยร่วมอีกสามคนให้จำคุกคนละสามปีซึ่งอาจจะมีผลในการต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์นะคะ
นายศักดาบอกว่าขณะดำรงตำแหน่งตัวเขานั้นถูกกลั่นแกล้งถูกดิสเครดิตเพื่อลดความน่าเชื่อถือ
และถูกฟ้องร้องกว่าสิบคดีซึ่งอดทนต่อสู้มานานกว่ายี่สิบปี
และสารยกฟ้องและคดีถึงที่สุดเกือบทั้งหมดถือได้ว่าพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้ว
ส่วนคดีที่เหลืออีกสองคดีนั้นอยู่ระหว่างการพิจารณาในชั้นศาลอุทธรณ์
ส่วนที่อธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญามีความเห็นแย้งในคดีก็ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับการอุทธรณ์ของคดีค่ะ